สมตัวเลขดีกว่าคุณผู้ชมฮะเริ่มมาที่ปริศนาจากเจ้าดำปือ
ไปดูซิมันพูดอะไรในหัวเขียวข่าวเด็ด
น้ำปื้อ ขอหวยหน่อย อะไรอีก
ก่อนจะไปดูเรื่องเลขนะ ดูเรื่องทรง ขนก่อนมาเปื้อ ขอหวยหน่อย นั่นสิ
ไม่ใช่ทรงผมนะ อันนี้คือถามมันยังครับว่า มันอยากตัดทรงนี้หรือเปล่า ทรงขน
คือแบบเป็นชั้นเป็นชั้นแบบเนี้ย ทำไมไปตัดอย่างนั้นน่ะ
นี่แหละฮะลักษณะของเจ้าดำปือครับเป็นแมวดำขี้ ขุยครับ ดำปื้อ
เอ๊ะ หรือพี่เบิร์ต อ๋อแมวดำแมวดำ เออแมวดำขี้ คุยนะ ไม่เอาไม่อย่า เพิ่ง คุยกันก่อนได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่แมวดอม เออ
แต่ถ้าฟังกันไม่ออกครับเพราะพวกเราก็ฟัง ไม่ออกว่าดำ ปือมันพูด อะไรนิดเดียวเองเนาะเนาะเนาะ
ไปดูคอมเมนต์ จากชาว เน็ตที่หูดีดีกว่า อ่า มา คอมเมนต์กันเพียบเลยครับ สิบ นาทีได้ไหม โอ้สิบนาทีเนี่ยอย่างน้อยก็ ขายขนม ครับ
บางคนบอกตัวแรกที่ได้ยินคือเลขหนึ่ง แต่ตัวต่อมาเนี่ยบางคนได้ยินเป็นห้าบ้าง
เป็นเก้าบะห้าเก้าอ๋อ คล้ายๆกันห้ากับเก้า บางคนได้ยินหนึ่งศูนย์หนึ่งน้ำปื้อขอหวย หน่อย
หนึ่งศูนย์เก้าก็มีบ้างก็ว่าห้าหนึ่งเก้าหรือหนึ่งหนึ่งเก้าอันนี้
แล้วแต่หูคุณผู้ชมครับ ว่าฟังดีหรือเปล่าเอาหูมาใกล้ๆอย่าเอาหูหนีไปไหนนะ ครับอะไรอีกน้ำปื้
ครับโอ้วันนี้โอ้มาครบเลย นะฮะ จัดให้หมดเลย
พี่ฮายอาภพรครับคุณผู้ชมครับทำบุญทำพิธีบวงสวงที่วัดป่าภูทะเบิกเพชรบูรณ์
แล้วจุดธูปอะ อยากดูไหมอะ พี่ฮายอาภาพรจุดธูปช่วงเนี้ยแล้ววันนี้ด้วยไปดูเลยดีกว่า ว่าจะไม่จุ
แล้วพอดีวันนี้เจอเจ้าแม่ตัวจริงเข้ามาค่ะ พี่น็อตของน้องๆนะคะ พรุ่งนี้รวยเราจะรวยไปพร้อมๆกันนะคะ เห็นแล้วค่ะ ของพี่น็อตน่าจะเป็นเลขห้าหก ใช่ไหมนะ สี่ใช่ไหมนะห้าใช่ไหมนะไม่รู้ใครมองเป็นเลขอะไรช่วยบอกด้วย แต่พี่ไอมองเห็นเป็นแบบนั้น แต่ของพี่ไอเห็นแล้วสอง
วงกลม และอีกตัวก็ต้องน่าจะมีเป็นวงกลมไหมหรือเลขเก้าก็ไม่รู้สิ
อะ รวยนะจ๊ะทุกคนจ๋า พรุ่งนี้รวยไปพร้อมๆกันจ้า
ดอมเองเอาหูมานี่ พี่ ฮาย อาภาพร นะครับจุดธูปหน้าบ้าน นะครับ มาแล้วจ้าพวก นี้ รวยนะคะทุกคนค่ะว่าจะไม่ จุดแล้ ครับ
บอกว่านี่คืออีกหนึ่งแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแจกคอตัวเลขเนี่ย
ดูนะแล้วฝั่งขวาไอ้ข้างบนเนี่ยผมไม่แน่ใจนี่เรา ซูมให้ เต็ม ซ้ายนี่ สอง
ใช่ไหม อย่างที่เราเล่าไปครับพี่ฮายอาภาพรก่อนหน้านี้จุดธูปมงคลที่วัดป่าภูทับเบิก
ส่วนเลขที่ปรากฏบนทูบโอ้โหหลายเลขจริง

นี่ฮะนี่ครับเลขนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
พี่เบิร์ดดอม สู้ไหม หกนิ้ว พาไปดูค่ะ หกนิ้วตัวนี้ นี่พี่ดูก่อนดูก่อน ครับ อะไรฮะ หกนิ้วเด็ก
เห็นไหมที่วงอยู่นั่นน่ะ กิ้งก่าสีทองหกนิ้ว
แต่มันจะไม่เด็กตรงที่ว่าจุดที่เกาะตำแหน่งที่อยู่สิคะ
อยู่ตรงรูปปั้นพระพิคเนธอยู่ในสำนักพระพิคเนธ

อาจารย์ช้างฮิมาลัยนะบอกว่ากิ้งก่าตัวนี้มาทุกวันเลย
ไม่ได้สังเกตหรอกว่าจะมากี่โมงกลับกี่โมงแต่ที่แน่มันเชื่อง

สมมุติว่าใครที่เข้าไปนะอยากที่จะจับเอาจับได้ด้วย
ก็เลยตั้งชื่อให้มันว่ามุสิกาจะได้คล้องจองกับมุสิกะค่ะ
ซึ่งเป็นหนูบริวารของพระพิคเนธ
แล้วส่วนตัวก็เชื่อนะว่ากิ้งก่าสีทองตัวนี้
น่าจะเป็นตัวแทนของหนูที่จะมาอยู่รับใช้พระพิคเนต
อย่างรูปปั้นเนี่ยนะคะรูปปั้นพระพิคเนตปางสตรี

เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาขอโชคขอลาภไปได้เลยนะคะ
โมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นแบบไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ที่นี่นะวัดแขกลำปางอยู่ที่จังหวัดลำปาง
จะได้ไปเจอกิ้งก่ายาวหกนิ้วตัวนี้นะคะ
ดูสิสีทอง สีทองอร่ามเชียว
แล้ววันแบบนี้จะไม่มีอะไรแปลกๆได้อย่างไรคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
เห็ดแปลกครับแล้วเป็นเห็ดยักษ์ด้วยนะ
ยักษ์ก็ว่าแปลกแล้วนี่เป็นเห็ดยักษ์แปลกรวมกันไปเลย
เป็นพุ่มดอกใหญ่แบบนี้คุณผู้ชมลักษณะคล้ายเห็ดโคน ค่ะ
นี่เอาแป้งโรยแป้งโรย
ถูถู หัวเห็ด โอ้ถูถูหัวเห็ดเลยเหรอ
เออนี่ไงได้เลขอะไรบ้างไหมเลขโผล่ไหม
อะไรไหมเจ็ดเหรอไม่ใช่
หมื่นกับเจ็ดอะ สอง เออสองเออเห็นตรงกัน เยอะ
พี่เบิร์ตก็ถูไปเรื่อยถูไปเรื่อย
หัวเห็ดไปนี่นะ นี่อยู่บริเวณชายป่าห้วยขาแข้งครับ ครับ
พื้นที่หมู่สี่บ้านอีมาดอีซาย เป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงนะ
ก็มาถูเห็ดกันแบบนี้ทั้งหมู่บ้านเลยชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นดอกเห็ดขนาดยักษ์ใหญ่แบบนี้มาก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกินได้หรือเปล่านะเจ้าเห็ดแบบนี้
แต่ยังหวังว่าต่อให้กินได้ไม่ได้แต่มันต้องให้โชคให้ลาบได้ครับ
ล่าสุดชาวบ้านไม่รอช้าพากันไปขอโชคขอลาบ
ส่องหาเลขเด็ดจากเห็ดยักษ์แปลกแบบนี้
ลูบไล้หัวเบาๆบางคนบอกว่าเห็นเลขแจมๆเลขแจมๆเห็นตรงกับเรากับพี่น้ำแข็งเลย ค่ะ
นี่เห็นเลขสองครับมีเห็นเก้าด้วย
อ๋อนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงอ่า เก่งไว้เห็นได้ ไงอะหนึ่งหนึ่งเจ็ดด้วยเออเจ็ดก็คล้ายๆอยู่ โอ้โหถูกันใหญ่
ไปโคราชบ้านเองกันครับคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภจากต้นมะพร้าวแปลกมันจะแทงยอดคล้ายอะไรไปไม่ได้
พญานาคใช่ไหม นอกจากพญานาคครับนี่แหละฮะ
ดูกันหน่อยครับยอดมะพร้าวรูปร่างหงิกงองอคดไปคดมา

ชาวบ้านเชื่อว่ามีพญานาคมาสถิตอยู่ครับก็ชวนกันไปไหว้ขอโชคลาภกัน
ต้นมะพร้าวต้นนี้สูงกว่าสิบห้าเมตรเลยนะ ค่ะ
เมตรครับปลูกไว้ในสวนหลังบ้านนะครับ
เลขที่ สิบสองทับสอง หมู่สิบ บ้านจบกครับ
ตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายนครราชศรีมา
นายวิเชียนสิริเถียรอายุเจ็ดสิบสี่เจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ปลูกมะพร้าวไว้หลายต้นเลยสิบปีกว่าแล้ว
แต่มีต้นนี้แหละโอ้โหรูปร่างมันแปลก
แล้วดูนะฮะยอดที่มันแทงเข้าไปเหมือนพญานาค
ชาวบ้านหลายคนนะครับก็เชื่อว่าเป็นมะพร้าวนำโชคฮะ
ที่ผ่านมามีหลายคนนะครับก็ได้เลขไปเสี่ยงโชค
แล้วถูกรางวัลติดกันมาหลายงวดแล้ว
งวดนี้ก็มีชาวบ้านนะครับเห็นฮะ เห็นอีกแล้ว ค่ะ
เห็นเป็นเลขหลายตัวเลยคุณผู้ชมนะครับ
แต่บางคนบอกว่าจะนำเลขที่บ้านเมื่อกี้
ที่ผมอ่านไปในสิบสองทับสองนะนะฮะ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันครับ
มีคนบอกนะว่าเคยมีคนเห็นผู้หญิงกับเด็ก
อยู่ตรงศาลแม่ตะเคียน แล้วดึกดึกดื่นที่ไหน
ชาวบ้านเขาไม่กล้ามาขอที่นี่ค่ะคุณผู้ชม

แล้วถามว่าอ้าวไหนบอกไม่มีใครกล้ามาไง
นี่ก็มากันนี่ ก็พี่คนนี้เขาอยากรวย
นี่เลยค่ะมาที่ศาลแม่ตะเคียนทองนะคะ
ที่จังหวัดตราดอยู่ที่อำเภอบ่อไร่
สารนี้อยู่ตรงบริเวณหน้าโรงโม่หินค่ะ
แล้วหนุ่มขับรถสองแถวคนนี้เขาบอกว่า
ยังไงก็ต้องมาตอนไหว้นะขนลุกเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าเคยมีคนที่ใช้เส้นทางนี้
แล้วเห็นเห็นผู้หญิงเห็นเด็กยืนอยู่ตรงศาล
คนก็เลยกลัวก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้ามา

ผมมาตอนมาผมก็รู้สึกแบบเย็นวาบแปลก
แต่ก็ต้องเอาแป้งมาโรยแม่ตะเคียนเนี่ยนะคะ

เขาเชื่อว่าอายุน่าจะหกสิบปีขึ้นไป
แล้วบอกว่าเห็นด้วยนะ ถูไป ถูมาอ่า พี่พี่เห็นเลขอะไรไหมครับ

พี่เขาบอกว่าบางคนเห็นไม่เหมือนกัน
นี่ชี้ให้ดูบอกว่าผมเห็นเป็น
ม สาม ห้า บางคนก็บอกเอ้ยไม่ใช่ห้าเป็นเจ็ดมั้ง
ไม่รู้อันนี้แล้วแต่ตาคนนะคะ ครับ
แล้วจะพลาดสองเจ๊นี้ได้ยังไง
เจ๊นุกกับเจ๊ฟองเบียร์คุณผู้ชมเอาใครก่อน เอาเจ๊ไหนก่อน ค่ะ
ถ้าจะเอาเจ๊นุกขอขัดใจให้เจ๊ฟองเบียร์ก่อนครับนี่ฮะเป็นคืนสุกดิบก่อนออกรางวัลเจ๊ฟองเบียร์ก็ไลฟ์คุยกับแฟนคลับเหมือนเช่นเคยครับ
องค์พระพิฆเนศด้วยไลฟ์ไปจนธูปไหม้หมดดอกครับ
นี่ได้เลขแปดหกห้าอย่างที่เห็นเลย
ส่วนเลขแนวทางรัฐบาลไทยที่เจ๊ฟองเบียร์ให้ไว้ก่อน
อันนี้คือเก้าตัวใหญ่เลยฮะเก้าตัวใหญ่
แล้วก็จับคู่กันไปกันมากับเลขตัวอื่น
ลองดูกันแล้วกันว่าจะเอาคู่ไหน
จากเจ๊ฟองเบียร์ถัดไปก็ต้องเจ๊นุกสิ
งวดนี้เจ๊นุกรีบเขียนเลขให้ดูเลยครับ
ไม่ต้องเสียเวลากันเพราะเสียงแหบเสียงแหบเสียงหายนะฮะ
เลขที่เขียนไว้คือ นี่ตามนี้เลยบนจอลองดูกันเอาเอง ค่ะ
มีกระซิบด้วยระวังระวังยี่สิบ
ไปดูแนวทางรัฐบาลไทยที่เจนุกให้ไว้คือ นี่ฮะแนวทางรัฐบาลไทย
ปิดท้ายด้วยเลขมหาทักษะของหมอไก่พอพาทินีแห่งไทยรัฐทีวีครับ
เลขประจำทิศก็ตามนี้เลยคุณผู้ชมฮะตามทิศที่คุณผู้ชมชอบแล้วก็ผสมกันดูนะ